แต่ว่ามันไม่ได้มีในเคสของยายบวนท่านเดียวสิครับ
พอมีเรื่องของยายบวนก็จะมีอีกหลายรายเกิดขึ้นตามมา
แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน
ว่าต่างอำเภอถูกเก็บเบี้ยยังชีพย้อนหลังสิบหกปี

โอ้โหยายก็บอกว่ายายก็ไม่มีเงินอะนะ
ลูกชายยายก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องของการรับราชการเหมือนกันคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณยายคนนี้ชื่อว่าคุณยายทิมคุณผู้ชม

คุณยายทิมสังสนิทนะฮะอยู่ตำบลลำไซโยงอำเภอนางรองครับ
ยายทิมเขาบอกว่าได้รับเงินก้อนแล้วก็เงินบำนานพิเศษเพราะอะไร
ปีสองพันห้ามร้อยสามสิบห้าลูกชายซึ่งเป็นตำรวจตะเวนชายแดนที่อำเภออุ้งผางที่ตาก
หายไปสาบศูนย์หลังจากเกิดเหตุการณ์กองกำลังกะเหลี่ยงบุกโจมตีฐาน
แล้วพอปี สองพันห้ามร้อยสี่สิบเจ็ด ก็มีสมาชิกอบตมาขอเอกสารคนชราในหมู่บ้าน
ทำเรื่องขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะฮะก็ทำที่อบต.
ซึ่งไม่มีใครมาซักถามอะไรยายเลยว่ายายมีลูกรับราชการไหม
ยายได้เบี้ย บำนานพิเศษอะไรไม่มีใครมาถามเอายายก็ให้เอกสารไป
แล้วก็ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเรื่อยมา
จนกระทั่ง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่ยายบวนโดน
ที่เขามีการบูรณาการระบบนะฮะก็เลยมีหนังสือจากอบตแจ้งไป
เพื่อขอเรียกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากยายทิมคืน
ที่รับไปสิบหกปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท
บตแนะนำคุณยายต้องชำระคืนเดือนละห้าพันบาท
นะให้เวลาสองปีนะแล้วจะไม่เสียดอกเบี้ย
ปัจจุบันจ่ายคืนไปให้แล้วหกเดือนเดือนละห้าพัน
ยายทิมต้องดูแลหลานกำพร้าสี่คนคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเรื่องราวของยายบัวและคนอื่นๆได้รับเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาจากเคสนี้ก็อยากจะให้ยายทิมนั้นไปอยู่หนึ่งในบุคคลที่อยากจะให้ช่วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบที่อบต.เพิ่งจะอัปเดตเมื่อปีที่แล้วแต่ทำให้คนเนี่ยหลายคน
เสียเงินเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุย้อนหลังไป

บางทีผมรู้สึกว่าไอ้คำว่าบูรณาการ
มันเป็นคำสวยที่ถูกเขียนขึ้นแต่ไม่ได้ทำจริง

บูรณาการคือร่วมกันทั้งกระบวนการ

คุณต้องรู้เท่ากันนะฮะ
หรือเขาอาจจะไปแปลความว่าบูรณาการแปลว่าความยุ่งยาก
หรือภาษาชาวบ้านเพิ่งตรวจเจอปีที่แล้วเอาง่าย
ไปดูอีกคนนึงคุณตาจรรย์หลามจันทึกอายุเจ็ดสิบหกปีครับ
อยู่ที่นิคมหินโคนอำเภอลำปลายมาตร
ก็ร้องเรียนบอกว่าถูกเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับ
เพราะว่าคุณตาจรรย์กับภรรยาเนี่ยท่านได้รับบำนานพิเศษจากกรณีที่ลูกชาย
ซึ่งเป็นตำรวจพลร่มแล้วเขาก็เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่
เมื่อเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
โดยอบตหินโคนมาเลยยกทีมงานมาที่บ้าน
เอาเอกสารจากกรมบัญชีกลางมาแล้วก็หนังสือรับสภาพหนี้
มาให้คุณตาเซ็นและแน่นอนครับมาพร้อมกับสัญญาผ่อนชำระหนี้ด้วย
โดยต้องจ่ายเดือนละแปดร้อยเก้าสิบสามงวด ตามที่ เจรจากันไว้แล้ว ไอ้ไรอ สม
คุณตาบอกจ่ายไหวที่เท่านี้ แล้วก็ได้จ่ายงวดแรกไปแล้วด้วย
เมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะยังไม่หมดนะคะไปดูที่โคราชนครราชศรีมาอีกคนหนึ่งค่ะ
ลักษณะคือคล้ายกันเลยพล็อตเรื่อง

ได้รับหนังสือจากเทศบาลตำบลจอหอเรียกคืน
เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะแกเคยได้รับมาตลอด
และปรากฏว่าเรียกคืนเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี
ลักษณะคล้ายกันเปี้ยเลยเป็นเป็นเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ
คุณยายจวบเนี่ยรับเงินสองทาง
ก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับกรณีบำนานพิเศษ
กรณีสามีคุณยายเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็เลยทำให้ยายจวบเนี่ย
ได้รับเงินบำนานพิเศษของสามีตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมา
ทีนี้มันเกิดปัญหาเพราะว่าอบตขอเรียกเงินคืน
เป็นเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ถามว่าเป็นปัญหาตรงไหน
เดือนแรกคุณอบตบอกว่า
ไปจ่าย เดือนที่สี่จะเรียกเก็บเงินคืนในอัตราเดือนละหนึ่งมือเอ่อขออภัย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
เดือนแรก๑๘๐๐บาทเดือนที่สี่พันกับหนึ่งร้อยบาท
แต่ทีนี้คุณดูสิคะสภาพคุณยาย
ต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันแล้วก็ไม่ได้มีรายได้อื่น
เพราะฉะนั้นลูกชายของยายจวบนี่แหละก็เลยต้องมาช่วยผ่อนจ่าย
เขาก็เลยไปเจรจาต่อรองกับทางอบตบอกว่า
งั้นไอ้สามเดือนแรกที่บอกว่าจะต้องจ่ายคืนเดือนละหมื่นแปดเนี่ยผ่อนจ่ายได้ไหม
ครอบครัวจ่ายคืนไม่ไหวแต่ว่าทางเทศบาลเนี่ยไม่ยอมค่ะ
ก็เลยมีการส่งเรื่องไปฟ้องต่อสารแขวงนครราชศรีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วถามว่าแล้วเรื่องราวนี้มันจะจบยังไง
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เมื่อวานครับนักข่าวก็พยายามไปถามเรื่องนี้กับท่านนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุจันทร์โอชานักข่าวถามเลย
ท่านจะว่ายังไงเพราะว่าคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เยอะมาก
ท่านก็บอกว่าตอนนี้นะผมก็มอบหมายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจอยู่
แล้วดูว่ามีคนได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใด
ซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมบัญชีกลางแล้ว
ซึ่งหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ใครที่เป็นเคสใกล้เคียงกันกับที่เราบอกไป
เตรียมเอกสารไว้หรือว่ารีบแสดงตัวว่าท่านเนี่ย
เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกเรียกเงินคืนไป
และดูว่ารัฐบาลเขาจะเยียวยาอย่างไร

เอามารวมกันข้อมูลจะได้ถูกตรวจสอบได้ง่ายนะคะ
แล้วก็ป้องกันเรื่องของการทุจริตได้ด้วยนะคะ